คุณผู้ชมคะมาติดตามเรื่องของการเคลื่อนไหวการชุมนุมกันหน่อยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้มีรายงานว่าที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
นี่มีการปล่อยตัวแกนนำมาบางส่วนขณะเอง

เพื่อติดตามความคืบหน้าแล้วก็สถานการณ์ด้วยนะคะ
ทำให้การจราจรบริเวณนั้นก็ติดขัดพอสมควรเหมือนกัน
เราจะไปตรวจสอบกันกับคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัตน์ค่ะ
สถานการณ์เป็นอย่างไรเชิญคุณศักดิ์สิทธิ์รายงานเข้ามาได้เลยค่ะ
พาคุณผู้ชมนะครับมาดูบรรยากาศที่บริเวณหน้าเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพนะครับ
หลังมีการนัดรวมตัวกันเมื่อเวลา สิบหก นาฬิกาของกลุ่มภาคีนิรนามให้มารวมตัวกันหน้าเรือนจำนะครับ
เพื่อทำกิจกรรมนอนแคปไม่นอนคุก
ให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับที่บริเวณบริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพนะครับ
เริ่มมีการนำรถขยายเสียงแล้วก็เริ่มมีการตั้งเวทีอยู่บริเวณหน้าเรือนจำนะครับ
แล้วก็มีป้ายเขียนว่าคณะราชยังไม่ตายอยู่บริเวณตรงนี้ด้วย
ซึ่งกลุ่มที่มาจัดกิจกรรมในวันนี้ เรียกตัวเองว่าภาคีนิรนาม
ที่ได้มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คเมื่อคืนนี้
บอกว่าขอเชิญชวนทุกคนนะครับร่วมกิจกรรมนอนแคมป์ไม่นอนคุก
นอนแคมป์หน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพ
เรียกร้องให้รัฐบาลปล่อยเพื่อนเหล่านะครับโดยจะเริ่มกิจกรรมกันในช่วงเวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไป
ซึ่งขณะนี้ สิบหกนาฬิกาสามสิบเจ็ดนาทีนะครับก็เริ่มมีมวลชนทยอยเข้ามาในพื้นที่แล้ว
ซึ่งกิจกรรมในคืนนี้ก็มีการบอกว่าจะมีศิลปินนะครับที่เป็นศิลปินที่เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมา
คือคุณเอมมี่เดอร์บอทอมบูนะครับก็จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่นี่ด้วย
และมีคอนเสิร์ตอีกสามศิลปินด้วยกันที่จะมาร่วมแสดงในคืนนี้ด้วยนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าข้างมีเต็นต์นะฮะเต็นต์สีขาวสีเขียว
นี่คือเต็นท์ที่กางไว้ให้มวลชนนะครับที่ต้องการที่จะมานอนอยู่บริเวณหน้าเรือนจำเนี่ยให้มานอนกันตรงนี้
โดยมีการนำเสือมาปูมีเครื่องนอนต่างให้พร้อมหากใครต้องการที่จะนอนก็จะมีอุปกรณ์เหล่านี้ให้พร้อมนอน
ขณะเดียวกันก็จะมีอาหารมีเครื่องดื่มมีน้ำให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงด้วย
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับก็เริ่มที่จะมีมวลชนมาปักหลักนอนกันบ้างแล้วนะครับ
นี่เป็นบรรยากาศรอบนอกให้คุณผู้ชมดูขนาดนี้ก็เป็นการเพิ่งจะเริ่มนะฮะการชุมนุมกันเกิดขึ้น
ขณะเดียวกันเมื่อกี้มีการปราศัยของกลุ่มแกนนำนะครับบอกว่าเดี๋ยวจะให้มวลชนออกมาปิดถนนบริเวณงามวงวานเส้นมุ่งหน้าไปยังแยกพงเพชร
เพื่อให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของกลุ่มผู้ชุมนุมแต่ขณะนี้รถยังคงสัญจรไปมาได้เพียงแค่เลนเดียวเท่านั้น
แต่ฝั่งตรงข้ามบริเวณถนนงามวงวานมุ่งหน้าไปยังถนนวิภาวดีรังสิตแยกเกษตรแยกวิภาวดีรังสิตนะครับ
ก็ยังคงสัญจรไป ได้อย่างปกติอยู่
เพื่อที่จะทำข่าวนำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกัน
นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับที่บริเวณหน้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครโดยแกนนำได้มีการประกาศนะครับก็เรียกร้อง ตามข้อเรียกร้องเดิมที่เคยได้พูดไปก่อนหน้านี้สามข้อนะครับหนึ่งไล่ประยุทธ์จันทร์โอชารัฐมนตรีลาออกจากตำแหน่งนะครับสองก็อยากจะให้มีการปล่อยตัว แกนนำที่ถูกจับไปนะครับแล้วก็สามมีการแก้ไขมีการ เรื่องของสถาบันพระมหา
กษัตริย์นะครับก็เป็นสามข้อเรียกร้องที่มีการเรียกร้องกันอยู่ตอนนี้แล้วก็มีการปราศัยเชิญชวนมวลชนให้มาร่วมชุมนุมกันบริเวณนี้ด้วยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศล่าสุดขณะนี้นะครับคุณผู้ชมแกนนำบอกว่าต้องการที่จะปิดถนนงามวงวานนะครับมุ่งหน้าไปยังแยกพงเพชรตอนนี้หากใครจะสัญจรมาบริเวณนี้ก็ควรหลีกเลี่ยงกันหน่อยนะครับเพราะว่าการจราจรถนน
ฝั่งทางนั้นก็เริ่มที่จะติดขัดแล้วนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากเรือนจำกลางพิเศษกรุงเทพ
ศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพครับ